เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เอาใจคนชอบทานปลาท่องโกแต่ไม่ใช่ปลาท่องโกธรรมดา
เพราะมันคือปลาท่องโกไส้กรอกเจ้าเดียวในอายุทยาที่กรอบนอกนุ่มใน
ที่สำคัญราคาถูกแสนถูก และพ่อค้าแม่ค้าห้ามพลาด
เพราะวันนี้หมอไก่พอพาชินีมีเคล็ดลับดีที่จะทำให้ร้านค้าของคุณขายดิบขายดี
เคล็ดลับคืออะไรไปชมกันครับ
และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าเจ้าของร้านขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราชค่ะ คุณปู่ส

ของคุณปู่เนี่ยขนมปังเนี่ยอร่อยกว่าเจ้าอื่นอื่นนะคะ
มีเคล็ดลับยังไงบอกหนูสักนิดนึงได้ไหมคะ
มันอยู่ที่ว่าไส้ของเราไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ
คุณปู่มาขายอยู่ตรงนี้เนี่ยนานเท่าไหร่แล้วคะ

วันละเป็นแสนหนึ่ง เดือนนึงนี่ได้เป็นหลักล้านเลยเหรอคะ
เดือนหนึ่งก็ต้องได้นะ
และนี่นะคะก็คือขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราชนะคะ
ที่ถ้าใครมาที่เยาวราชเนี่ยต้องมาชิมนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่มาชิมเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงเยาวราชนะคะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของห่วงจุ้ยนะคะ
อย่างในเรื่องของความกว้างของร้านค้านะคะ
ถ้าสมมุติว่าร้านของใครนะคะอยู่ติดริมถนนค่ะ
ควรที่จะมีส่วนของหน้าร้านนะคะติดริมถนนเยอะนะคะ
จะทำให้มีลูกค้านะคะเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากเลยค่ะ
ก็คือเรื่องของเตานะคะเราควรที่จะวางชิดริมซ้าย
หรือว่าริมขวานะคะไม่ควรวางอยู่ตรงกลางค่ะ
มานี่ค่ะท่านผู้ชมนอกจากในเรื่องของทำเลห่วงจุ้ยที่ดีแล้วนะคะ
เราต้องมาดูที่เรื่องของป้ายค่ะสีของป้ายของร้านเนี่ย
เป็นสีเหลืองนะคะเพราะว่าร้านนี้ค่ะ
เขาพิงทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศธาตุดินนะคะ
ที่ธาตุดินเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ
ถือว่าถูกฉลกอย่างยิ่งค่ะ
สำหรับถนนเยาวราชนะคะถนนเส้นนี้ค่ะ
มีรถสัญจรอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะเรียกว่าพลังหยางแรงนะคะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญค่ะก็คือเรื่องของโค้งนะคะ
ถ้าสังเกตนะคะทางนั้นนะคะโค้งเนี่ยมันจะตัดมา
เขาเรียกว่าเป็นโค้งเฉือนนะคะถือว่าเป็นทำเลที่เยี่ยมและเหมาะสำหรับการค้าขายอย่างยิ่งนะคะ
จากในเรื่องของแนวถนนแล้วนะคะยังสามารถเอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของคนที่อยู่ในตลาดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดนะคะหรือว่าตลาดนัดนะคะ
ถ้าใครที่อยู่บริเวณโค้งเชื่อเฉือนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทำเลอันดับหนึ่งที่จะสามารถสร้างกำไรจากการค้าการขายได้มากเลยค่ะ
ดูจบแล้วถึงกับรีบเช็คทิศทางร้านค้าตัวเองกันเลยใช่ไหมล่ะครับทุกคน
อย่าลืมนะครับว่าเลือกห่วงจุ้ยดีเงินไหลมาเทมาแน่นอนครับ
ไปต่อกันเรื่องของกินดีกว่าครับคนชอบทานปลาท่องโกห้ามพลาด
กับไอเดียที่เพิ่มมูลค่าให้กับปลาท่องโกของเขาจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ปลาตั้งโกไส้กรอกเจ้าเดียวในยุธยาค่ะ
เปิดร้านมาขายที่นี่มาประมาณสามปีแล้วค่ะแต่ว่าขายที่บ้านมาประมาณสิบปีแล้ว
มีปลาท่องโกะสองแบบนะคะคือปลาท่องโกเกียวค่ะกับปลาท่องโกพันไส้กรอก
ที่ขายดีก็คือปลาท้องโกะผัดไส้กรอกค่ะเป็นของชูโรงของที่นี่ค่ะ
ใครมาก็จะกินอันนี้แป้งของเรานะคะจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
เด็ดของเราเลยคือไม่อมน้ำมันไว้ข้ามคืนก็ไม่เหนียวค่ะ
บ้านเราทำปลาตั้งโกะอยู่แล้วก็เลยลองมาคิดแพงดีกว่าว่า
มันทำได้นะก็ลองมาก็ทำได้ก็ลองขายขายดีด้วยค่ะ
ก็ลองชิมค่ะบางเจ้าก็ติดใจมาซื้อใหม่
ไส้กรอกเราใช้ของอย่างดีค่ะจะเป็นหนังกรอบ
หนังกรอบแล้วกินเข้าไปจะกรอบนอกนุ่มในค่ะเคยเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงลูกค้า
บอกว่าจำได้ว่าไม่ใช่ที่เท่านี้นะก็ไม่กินกัน
ผลตอบรับก็ดีขึ้นค่ะเพราะเราขายไม่แพง
มีห้าบาทสิบบาทก็มาร้านเราได้เลยพกเงินมายี่สิบคือว่าอิ่มเลยนะคะ
ต้นทุนก็คือมันมีขึ้นมีลงช่วงน้ำมันพวกอะไรอย่างนี้แป้งอย่างนี้ค่ะ
เราก็ใช้อย่างเดิมไม่เคยลดเลยค่ะได้กำไรน้อยหน่อยก็ต้องคงอย่างนี้เหมือนเดิม
ค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะได้ติดใจบางคนแบบเห็นกำไรน้อยต้องไปลดของอย่างเงี้ยมัน
มันไม่ได้ค่ะสำหรับตัวหนูนะคะ
มากสุดก็เจ็ดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาท
ค่ะต่อวัน คือต้องจริงใจต่อลูกค้าค่ะอันไหนดีก็ให้ลูกค้าไป
ค่ะ ฝากร้านโกหลังตลาดด้วยนะคะ
ครึ่งถึงแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงค่ะหรือจนแป้งเราจะหมดนะคะ
รอบเย็นก็ขายนะคะที่หน้าอ่างเก็บน้ำพระนเรศวรมหาราช ค่ะ ของมันละครของ จริงจัง

ขายทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุด
ลับความอร่อยอยู่ที่ความแตกต่าง
และใช้ของที่มีคุณภาพนี่เองล่ะครับ
ไส้กรอกหนังกรอบพันแป้งปลาท่องโก
แค่นี้ก็แตกต่างและอร่อยได้แล้วล่ะครับ
ทำง่ายแถมรายได้งามขนาดนี้
พอจะเป็นไอเดียทำเงินให้หลายคนได้เลยใช่ไหมล่ะครับ

เราจะพาไปชิมของอร่อยระดับตำนาน
ที่ยาวนานถึงร้อยปีเลยทีเดียว
ว่าแต่จะเป็นอะไรไปดูกันครับ

เพราะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า
ที่นี่นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวระดับตำนาน
ที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
ซ่อนตัวอยู่ในย่านเมืองเก่าแห่งนี้

การันตีถึงความอร่อยแน่นอน
รสชาติอร่อย อร่อยมากตั้งแต่
ตั้งแต่สมัย พ่อไปมารุ่นลูก อืมนี่จะไปรุ่น

เสียงยืนยันจากลูกค้าขาประจำ

ที่ถือเป็นเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวโกแบน
ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปถามคนนี้

ซึ่งโกแบนบอกกับเศรษฐีป้ายแดงว่า
โอ้โหสิ่งที่มัดใจลูกค้าคงหนีไม่พ้นก็มาวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวที่ยึดตำรับโบราณแท้ๆ
ซึ่งกรรมวิธีนี้เนี่ยถือเป็นสูตรลับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าจนถึงรุ่นโกแบนเลยทีเดียว
นับรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยปีเลยล่ะครับ
โอ้โหเมาแจ้ แม่เจ้าถ้าไม่อร่อยจริงอร่อยจังคงมัดใจชาวสงขลาไม่ได้นานถึงหนึ่งศตวรรษขนาดนี้ล่ะครับ
ยังยังไม่หมดครับยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของทางร้านนั่นก็คือ
ลูกชิ้นไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นหมูหรือเต้าหู้ทอดทุกลูกในร้านโกแบนปั้นเองกับมือเลยทีเดียว
ใครที่สายจนสนใจอยากไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
สามารถไปได้ที่แยกถนนรามันตัดถนนไซบุรีตรงข้ามสมาคมแต้จิ๋วสงขลา
ด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้เราจึงยกให้ก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
เป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองทรงครานั่นเองล่ะครับ
ก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณร้านในตำนานจังหวัดสงขรานี่เอง
ที่มีสูตรโบร่ำโบราณเคล็ดลับความอร่อยตั้งแต่รุ่นย่าโอ้โห
ถ้าไม่อร่อยจริงคงไม่มัดใจลูกค้าให้ติดใจกันยาวนานถึงร้อยปีขนาดนี้หรอกจริงไหมล่ะครับคุณผู้ชม
เอาใจคนเลี้ยงไก่ชนกับเศรษฐีซุ้มไก่เงินล้าน
ที่จะมาเผยเคล็ดลับการเพาะพันธุ์ไก่ที่ขายแค่ไข่ก็รวยได้
นอกจากนี้ครับไก่ยังเป็นตัวช่วยเสริมดวงเราได้อีกด้วย

เจ๊แอมนะฮะเจ๊ใหญ่ไก่ชนแห่งบางพลีครับ สวัสดีค่ะ

เรามีมูลค่าอยู่ที่ห้าแสนบาท ห้าแสนบาท ค่าตัวมันแพงกว่าค่าตัวผมหลายสิบเท่าเลยนะ

ตัวนี้ราคาสูงถึงห้าแสนบาทเลยทีเดียว

นักเลงไก่ชนหรือใครต่อใครเรียกว่าเจ๊ใหญ่แห่งวงการไก่ชนนั่นเอง
อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ไก่เหลืองหางขาวพระนเรสวนอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไม่ใช่นักเลงแล้วค่ะแต่ว่าก็บางคนก็บอกว่าเจ้าแม่แห่งวงการไก่อะค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนค่ะ
เราทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะไก่เหลืองหางขาวบางพลีค่ะ
พี่แอมคร่ำวอร์ดในวงการไก่ชนมานานกว่าสิบปีแล้วล่ะครับ
เขาเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์เพื่อเสริมบารมีเสริมมงคล
จนถูกอกถูกใจนักธุรกิจพ่อค้าวานิชเซเลปเมืองไทยหลายท่าน
ที่ซื้อไก่ไปเสริมบารมีของตนเอง
ที่ช่วยผลักดันและช่วยสนับสนุน
จากไม่มีราคาจนโด่งดังมีราคาสูงหลักแสน
หลักล้านกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม
รู้สึกว่าวงการไก่เสริมบารมีไก่สวยงามเนี่ยโอ้โหมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลย
ครับวันนี้ให้พี่แอมเล่าให้ฟังกันสักหน่อยเนาะ
น้องตัวนี้เขาชื่อว่าอะไรคะพี่แอมพันธุ์อะไรคะ?
จะเป็นไก่สายพันธุ์เหลืองหางขาวพระนเรสวนนะคะ
ชื่อของเขาเนี่ยชื่อว่าเพชรพระอุมาค่ะ
เพชรพระอุมา ลักษณะเด่นตัวนี้ทำไมถึงมีราคาตั้งห้าแสนเขาสวยงามตรงไหนครับพี่ ใช่ค่ะ
เป็นไก่ตามตำราห้าพระองค์นะคะเป็นไก่ให้คนที่คนทั่วไปจะรู้จักกันน่ะนะคะ

ไก่จะมีมาร์คจุดสำคัญอยู่ที่ห้าจุดนะคะ

จะอยู่ที่กระหม่อมที่จะมีห่อมกระห้าพระองค์
ตรงหัวมันตรงนี้มัน
จุดที่สองเนี่ยจะเห็นที่หย่อมกระที่ดุมปีกสองข้างนี้มีสีขาวจะแตกต่างเนี่ยค่ะ
จุดที่สี่กับห้าจะอยู่ที่ข้อขาเนี่ยค่ะสองข้างพื้นตัวก็จะต้องเหลืองอยู่แล้วนะคะ
ส่วนหางเนี่ยจำเป็นจะต้องหางขาวอยู่แล้วแต่ตัวนี้จุดสำคัญที่เขาเพิ่มขึ้นมาคือเขาจะมีหางขาวที่ปอด

ตำราอันเนี้ยมันมาจากยุคโบราณเลย เป็นตำราของคนไทยนี่แหละ ยุคโบราณเลยค่ะ ของคนไทยนี่แหละ
แล้วจุดสำคัญพิเศษเลยตัวนี้จะเป็นไก่ที่มีตาสวยเป็นตาปลาหมอตาย วงดวงตาตรงนี้จะมีสีขาวๆวงล้อมรอบอยู่

ค่ะ แล้วลูกค้าที่ซื้อไปอย่างเงี้ยครับสวยเขาซื้อไปเพราะเขามีความเชื่อว่า
เป็นไก่ที่ให้คุณแล้วก็ให้โชคอะค่ะบุญบารมีสำหรับคนที่ดวงตกอยู่จะช่วยในเรื่องของการปรับดวงด้วย

ตัวหนึ่ง Okay.
แอมนะครับถือว่าเป็นคนแรกครับที่เลี้ยงไก่ชน
พี่เอ็มก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปนะ
รายได้มันก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ
ประมาณห้าปีก็เห็นช่องทางคือเราเลี้ยงไก่

ที่บ้านเลี้ยงอยู่แล้วค่ะโดยโดยหลัก
บอกว่าเคยคุยกับไก่คุยกับไก่รู้เรื่องด้วยเหรอครับ

ลำบากเราไปคุยกับคนอื่นก็ไม่รู้จะคุยกับใครอะค่ะ
ก็นั่งกอดไก่เคยร้องไห้กับไก่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ

ก็สัญญาเลยตั้งมั่นสัจจาวาจาว่า
ไก่ตัวไหนที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ

แล้วหลังจากคุยกันไปคุยกันมานี่มันเป็นยังไงบ้างคะพี่แอม

มีคนเริ่มมาซื้อไก่ชุดแรกเลยเนี่ยสิบคู่
เขาให้เงินเรามาที่สี่หมื่นบาทก่อน
เป็นจุดพลิกผันของการเลี้ยงไก่

ให้พี่แอมนี่กลายเป็นเจ๊ใหญ่แห่งวงการไก่ชนเลยโดยที่ตัวที่ช่วยเจ๊แอมเสริมส่งชื่อเสียงไปอีกนะครับ
คือเจ้าหงทองประวัติเขาเป็นไงมาไงครับพี่ เราเคยชอบตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว
ครับแล้วก็ไก่หงทองไม่ใช่ไก่ที่มาจากเจ๊แอมบางพีเป็นไก่ที่เราซื้อเข้า ซื้อเข้ามา
ครับเป็นไก่ของครูโจเชียงรายนะคะ คุณครูโจเนี่ยเราโทรไปบอกครูว่าครูคะ ครับ
วันไหนที่ครูไม่อยากเลี้ยงไก่ตัวนี้อืมให้ครูนึกถึงเราเป็นคนแรกเพราะเรา
เราอยากได้ไก่ตัวนี้มากครับเสร็จแล้ววันที่เราโทรไปติดต่อกับครูเนี่ยเป็นไก่ที่ไม่มีหางเลย
ฮะ ไม่มีหาง ไม่มีหางมามีแต่ตึกเดียวมาแค่เนี้ยค่ะ ชุดนี้ไม่มี ค่ะ มาแต่ก้นมัน
พี่แอมถึงอยากได้ไก่ตัวนี้คะ พี่แอมได้ฝันถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
พระองค์ได้ตัดว่าเราเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้วงการไก่เหลืองหางขาวเนี่ยโด่งดัง อืม
เราก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไก่ตัวไหนที่จะทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังตัวนั้นเนี่ยเราจะไม่ขายเราตั้งมั่นและสัจจะวาจาต่อ
พระองค์เลยว่าหากชีวิตเราดีขึ้นจากความลำบากที่เรามีอยู่
สามารถให้เราร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยเราจะไม่ขายไก่ตัวนั้นเด็ดขาด
เสร็จแล้วครูโจก็โทรมาหาเราบอกว่าครูเนี่ยจะเลิกเลี้ยงไก่
เราก็บอกโอเคถ้าครูจะเลิกเลี้ยงไก่ถ้าเป็นหงเนี่ยครูคิดถึงหนูคนแรกอ่า
ถัดมาอีกประมาณหลายวันครูก็โทรกลับมาว่าครูจะขายแหละขายทั้งหมดเลยนะคะ
หมายถึงขายทั้งหมดให้กับพี่แอมเลย อืม จะเลิกเลี้ยง อ่า
พอครูเลิกแล้วเราก็ตัดสินใจก็คุยกันกับแฟนว่าโอเค
งั้นเราจะซื้อเจ้าหงทองเข้ามาชุดนี้
อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
มาวันนั้นก็หลายตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นชุดที่พลิกชีวิตเลย
ทำให้หลังจากที่หงทองมาอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะก็ได้มาสร้างชื่อเสียงให้เราเลย
หลังจากคงทองมาอยู่ไม่นานนะคะก็เริ่มมีรายการทีวีเข้ามาติดต่อ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วก็ต่างประเทศด้วยมาขอซื้อครับ
หงทองที่มาพอเลี้ยงมาเรื่อยหางเขาก็เริ่มยาวออกยาวออก
เยอะออกหางของหงทองชุดแรกที่ยาวออกมาคือเก้าสิบแปดเซน เดี๋ยวนะ ฮะ

ใช่ค่ะมีตัวเดียวในโลกไม่เคยเห็นเลย

จนถึงขนาดมีนักธุรกิจใหญ่ชื่อเฮียฮงอะนะคะได้มาติดต่อขอซื้อ
ในราคา ยี่สิบ ล้านบาท เดี๋ยวนะคะ ยี่สิบล้าน ยี่สิบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราตั้งมั่นและสัจจะวาจาต่อพระองค์ท่านแล้วค่ะ เราไม่สามารถ มาซื้อหงทองเนี่ยนะ ขายไหมคะยี่สิบล้าน
จะวาจาได้ค่ะพอพูดขนาดนี้แล้วเอาจริงนะ

หงทองเขาบอกว่าเขาเจ็บ

คนที่ยังไม่เต็มเนี่ยก็จะถ่ายไม่ได้
แต่เรามีขนของเขาที่มันผ่านออกมาเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันยาวขนาดไหน
ขอชมหน่อยครับ นี่คือขนของ

หงทองยาวมากค่ะคุณผู้ชม
เห็นว่าขนนี่ก็มีราคานะครับ

มีเจ้าหน้าที่พี่แอมจำชื่อไม่ได้ก็มาขอซื้อสามแสนบาท

ไม่ขายไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน ครับจะบอกนะฮะว่า

ต้องยอมนะฮะ สำหรับหงทองปีนึงเนี่ย

เหนื่อยเลยก็เวลาคนถ่ายรูปปุ๊บเขาก็จะมีเชิดหน้า
กรณีลูกค้าเนี่ยที่ซื้อไข่จากเราเนี่ยลูกค้าจ่ายเงินแล้วรอ
เราจะฟักให้สามเดือนค่อยรับไก่ จองดีกว่าหลักหมื่นยังไหว

แต่ถามว่าราคาที่เราขายได้ในแต่ละอาทิตย์หนึ่งแสนบาทขั้นต่ำ เดือนหนึ่งก็
หลายแสนอยู่นะครับ ครับผมหลายแสนอยู่นะคะ

แต่เรียกว่าเรื่องของไก่เสริมบารมีนี้นะครับ

แต่ว่าลูกค้าของพี่แอมครับเป็นนักธุรกิจที่สามารถพลิกชีวิตจากน้องไก่นี่แหละครับ

ทำไมพี่นรงถึงคิดว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยจะช่วยพลิกชีวิตหรือแก้ปัญหาให้พี่ได้อะ
ก็เลยไปบนบ้านศาลกล่าว กลับเข้ามานอนปุ๊บฝันถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรครับ
ก็เลยเปิด Google เห็นว่าท่านน่ะเลี้ยงสัตว์ ชนิดหนึ่งคือไก่เป็นไก่เหลืองหางขาวครับ
อธิษฐานกับท่านยกมือไหว้ท่านถ้าวันหนึ่งลูกมีความสำเร็จ
ว่าลูกนั้นนะลูกจะขอซื้อไก่มาถวายท่าน
ลอง search ดู search ดู search ดูนะครับ จงมาเจอพี่แอมนี่แหละ
ซื้อจากพี่แอมมาราคาเท่าไหร่ครับ
คู่แรกผมซื้อไปหนึ่งแสน

ผมมาทำอยู่ประมาณสักแปดเดือนได้ครับ ผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมก็กลับไปซื้อมาคู่ห้าแสนบาทครับ โอ้โห ล้านบาท
แปลว่ากิจการดีขึ้นจริงค่ะ
ขอบคุณมากพี่นรงครับที่สละเวลามานะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าคนดูอยากทำอาชีพพี่แอมมีอะไรแนะนำหน่อยไหมครับ

จริงแล้วไม่จำเป็นต้องจะต้องเลี้ยงไก่นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมีอยู่คือเราต้องมีใจที่อยากจะเลี้ยงก่อน
พอเลี้ยงแล้วเนี่ยไก่หรือว่าสิ่งต่างจะตอบแทนรายได้ให้แก่เราเอง

ถ้าเราไม่รักก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เหมือนกับการเลี้ยงไก่ก็เหมือนกัน
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แอมมากๆค่ะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับเศรษฐีป้ายแดงของเราค่ะ ครับขอบคุณพี่แอมนะครับ
ไก่เสริมบารมีที่แท้ทรูเลยล่ะครับขายแค่ไข่ก็รวยได้จริง
คงจะถูกใจสายไก่ชนกันได้มากเลยทีเดียว
ไส้กรอกแม่ไก่ไส้กรอกอีสานเมนูบ้านที่คนอีสานนิยม
จะว่าไปตอนนี้ก็นิยมกันแทบทุกพื้นที่แล้วล่ะครับถูกใจคนทุกภาค
รสชาติถูกปาก ราคาถูกใจ ที่สำคัญสร้างรายได้เป็นร้อยร้อยล้านเลยทีเดียวครับ
ไส้กรอกอีสานค่ะไส้กรอกอีสานนะคะเชิญเลยค่ะอีสานแท้
อีสานแท้ๆเลยค่ะ มาเลยค่ะสิบบาทสิบบาท ลูกโตร้อยแรงค่ะ
ใช่นี่คือซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าเนยนี้จะไปขายที่ใต้ค่ะคุณค่ะ
อุ้ยพี่เนยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคะอาทิตย์ที่แล้วยังขายมะม่วงดอง
อาทิตย์นี้เปลี่ยนมาเป็นไส้กรอกอีสานแล้ว งงแล้วนี่

ขายไส้กรอกอีสานนะเป็นเศรษฐีเลยนะคะ

ก็เรียกว่าติดอันดับเศรษฐีเมืองไทยต้นแล้ว

ลูกน้องยังเล็กค่ะก็ต้องทำมาหากินทุกอย่าง

อ๋อมาละสิบบาทแค่สิบบาทหมดนี่ก็ สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

สิบบาทแล้วบอกอยากเป็นเศรษฐี

ป้องไม่รู้ซะแล้วนะคะว่าเมนูไส้กรอกอีสานเนี่ยเขาโด่งดังไปทั่วประเทศนะ
จะบอกว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมทั่วทุกภาคเลย
โดยเฉพาะอีสานนะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สร้างเงินล้านภายในหนึ่งเดือนนะคะ
แล้วก็สามารถทำรายได้มากกว่าสามร้อยล้านบาท

ไส้กรอกอีสานที่เราดูแล้วเป็นเหมือนของกินเล่นสบายเนี่ยนะ
ค่ะเขาฮิตกันมากแล้วเนยก็ชอบเมนูนี้มากเลย

ไส้กรอกอีสานเมนูบ้านที่คนอีสานนิยม
ถูกใจคนทุกภาค รสชาติถูกปากราคาถูกใจ

ด้วยยอดขายหลายร้อยล้านนั่นก็คือแม่ไก่ไส้กรอกอีสาน
ก็เริ่มต้นจากสามีพี่เนี่ยที่บ้านก็ทำธุรกิจของฝากนะคะ
ชื่อหมูยอแม่ไก่ ส่วนพี่ทำธุรกิจเขียงหมู
พอเราแต่งงานกันมาแล้วเราก็คุยกันว่า
เอ๊ะเราจะทำธุรกิจใหม่ด้วยกันดีกว่า
แต่ว่าวันนี้จะทำธุรกิจอะไรดี
ก็เลยคิดกันว่าทำไส้กรอกอีสานนะคะ

แล้วก็คนอีสานอะขึ้นมาใช้แรงงานที่กรุงเทพค่อนข้างเยอะมากด้วย
เพราะใส่ใจในเรื่องความหอมอร่อยรสชาติต้องถูกปาก
และสีสันต้องน่ารับประทาน
แม่ไก่จึงปรับโน่นนิดปรับนี่หน่อย
ทำให้ได้ไส้กรอกอีสานรสชาติแสนอร่อยถูกใจทุกคนทุกบ้าน
เราขายหมูอยู่แล้วเราจะรู้ตั้งแต่ต้นทางเลย

แล้วก็เลือกสีด้วยก็คือเลือกแดงหน้า

แล้วก็เราก็เลือกน้ำมันเป็นส่วนสะโพกส่วนเนื้อไหล่
แต่เราจะไม่เอาน้ำมันสันมาใช้เพราะว่าน้ำมันสันถ้าย่างแล้วมันจะหด ไส้กรอกของ
กระเทียมไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันได้ความหอมด้วยรสชาติก็ดีด้วยทำให้รสชาติติดลิ้นและการหมักทำเปรี้ยวก็ดีด้วยค่ะ
สินค้าที่เราเลือกเราก็เลยเลือกใช้เป็นพริกไทยแล้วก็ตะไคร้
ด้วยความพิถีพิถันในการคัดสรรวัตถุดิบ
และให้ความสำคัญกับความสะอาดสดใหม่ทุกวัน
ทำให้ได้รับมาตรฐานในการผลิตอาหารระดับสากล
มีโรงงานผลิตใหญ่โตรวมถึงห้องแถวกว่า สี่สิบสี่ คู่หา
เป็นศูนย์กระจายสินค้าจัดส่งทั่วประเทศ
นี่คืออาณาจักรของแม่ไก่นะครับ
มีทั้งโรงงานที่ผลิตที่อยู่บางแคร์แล้วก็ออฟฟิศ
ใครจะเชื่อล่ะครับว่าทุกวันนี้แม่ไก่ไส้กรอกอีสาน
ที่เคยผลิตกันวันละไม่กี่กิโล
จะกลายมาเป็นธุรกิจหลายร้อยล้านที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยอีกหลายครัวเรือนครับ
และนี่คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่ร้อยล้านครับผม
และนี่คือเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้นะคะ
ขอเชิญเจ้าของธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่นะคะอันดับหนึ่งของเมืองไทย
คุณกันนิกาสิริทรัพย์เพิ่มโชคนะคะ
และคุณธนพลโวหารบัณฑิตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับน้องเนยน้องตอง
ทราบไหมฮะว่าคุณกันนิกาและคุณธน
คนนี้นะครับถ้าทางเขาจะเป็นเนื้อคู่ตัวจริง

ก็คือทั้งสองท่านเนี่ยนะครับมีชื่อเล่นว่า

ใช่ค่ะ งั้นเรียกอย่างนี้ดีไม่ให้งง

อันนี้ลูกไก่ค่ะ

มรดกเต็มแล้วบอกเขาเต็มแล้ว
งั้นเราสามคนขออนุญาตเรียกว่าพ่อไก่กับแม่ไก่นะครับ

ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นไส้กรอกอีสานนะคะ

แต่ว่าเห็นว่าไส้กรอกของคุณแม่ไก่นะคะมีถึงสิบสองรสด้วยกันเลยเหรอ

คือถ้าเป็นรสชาติดั้งเดิมเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะก็จะเป็นไส้กรอกหมู

แล้วก็เพิ่งพัฒนาเพิ่มแบบฟิวชั่นเพิ่มเติมอีกหลายรสชาติเลย
เยอะแยะมากมายคือรสแบบรสลาบต้มยำอย่างนี้ก็มี

คั่วกลิ้งกับแม่เนย

ใช่ค่ะ พี่ก้องต้องชิมหมาล่าแล้วค่ะพี่ก้อง

มาล่ายังอยู่ในแพ็คเกจ

เราลองชิมหมูกับวุ้นเส้นค่ะ
หมูกับวุ้นเส้น นี่นี่

ผมว่าบางทีเราไปกินไส้กรอกอีสานบางร้านอะไรเงี้ยมันจะเปรี้ยวแหลมไปหน่อยอันนี้เปรี้ยวนวลๆกำลังดี มันก็ไม่เยอะ รู้สึกไม่เสียสุขภาพ อร่อยครับ เห็นบอกไส้กรอกแม่ไก่พ่อไก่นี้ช่วงก่อน กลมกลม ใช่ ใช่ อร่อย
วิดเนี่ยขายดีกันเป็นหลักร้อยล้านเลยนะ ร้อยล้านเลยเหรอคะ ครับครับพอมาเจอช่วงโควิดเนี่ย
ก็มีการแตกลายธุรกิจขึ้นมา

ก็คือเราก็นึกถึงคนที่กำลังประสบโควิดเหมือนกันใช่ไหมคะ

แต่ว่าทำยังไงให้บริโภคได้อย่างสะดวก
แล้วก็ประหยัดประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย
เราก็เลยคิดตัวโปรดักต์ตัวใหม่มาค่ะว่า
ถ้าอยู่ที่บ้านไม่ต้องเดินทางนะคะ
สามารถมีสต๊อกเก็บไว้ที่บ้านและทำเมนูอาหารทานเองได้

ยี่สิบบาททุกชิ้น นึกว่าเข้าร้าน ยี่สิบบาททุกชิ้นที่เขามี ใช่ค่ะ
ใช่ใช่หมายถึงว่าให้เลือกทุกอย่างเลยในราคา ยี่สิบ บาท
ใช่ค่ะ อันนี้มีชีสด้วย นี่
ตกไก่ไม่เท่าไหร่นี่เนื้อปลาเก๋ามันต้องแพงนะครับ
ขายยี่สิบบาท ถือว่าช่วยผู้คนด้วย ใช่

คือเมนูต่างเหล่านี้เราซื้อแล้วก็ไปทำพวกแบบ
หมูกระทะสุกี้ที่ชอบ
ต้มใส่มาม่าแกงจืดต้มยำที่บ้าน

ส่วนใหญ่ชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเนี่ย
ในวัยเด็กมักจะลำบาก
แล้วก็ต้นทุนเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มี
อยากรู้จังเลยครับว่าชีวิตของแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับ ครับ
ช่วงวัยเด็กนี่เป็นอย่างไรบ้างครับลำบากไหมครับ
ตอนเด็กก็อบพยพมาจากเวียดนามนะครับ
แต่ผมเกิดที่นี่นะฮะเรียนมาน้อยนะครับจบแค่มสามนะครับ
ทำงานทุกอย่างนะครับที่จะที่ได้เป็นเงินนะครับ
แม่ไก่เหมือนกันค่ะแม่ไก่ก็เป็นลูกหลานชาวเวียดนามเหมือนกัน
แต่ว่าพ่อแม่อยู่ที่ประเทศไทยเกิดประเทศไทยแต่ว่าตายายอยู่ที่เวียดนาม
แต่ไก่เป็นสาวอุดรนี่หนุ่ม หนองคาย
และทั้งสองท่านจู่เริ่มธุรกิจไส้กรอกได้ยังไงครับไปเห็นช่องทางจากไหน
ก็ตัวไก่เองขายหมูอยู่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ไก่ก็เลยคุยกันว่าอย่างนั้นเราทำผลิตภัณฑ์ที่เรามีความถนัด
แล้วตอนนั้นทำนี่กะคิดว่าจะขายใครครับ
ไก่อะเป็นแม่ค้าเขียงหมูอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไก่ขายส่งพอไก่ขายส่งหมูลูกค้าที่มาซื้อเศษหมูไปทำไส้กรอกเยอะมากเราเลยเห็นโอกาส แล้วก็ได้มาลองทำเหรอคะ เราทำที่ไหนคะแม่ทำที่โรงงานหรือ ทำที่ไหน ใช่ ตอน แต่งงานไปแล้วค่อยจะมาลองทำนะคะ ตอนนั้นท้องลูกหกเดือนแล้วค่อยคิดจะมาลองเดือนหกเดือนเจ็ดมันใหญ่เร็วมาก ปุ๊บปุ๊บเลยบอกอุ้ยยืนไม่ได้แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ไหว ที่นอกจากท้องที่ทำให้ทำงานลำบากแล้วเนี่ยนะครับมีอุปสรรคอะไรอีก

ตอนที่เริ่มต้นจริงพ่อไก่ไม่ได้ขึ้นมาด้วย
เพราะว่าน้องชายที่บ้านเป็นไส้เลื่อน

แล้วก็ทั้งทำไปร้องไห้ไปคิดถึงผัว

ก็เริ่มจากเขียงหมูสี่ล็อกสามคูณสี่เมตรเนี่ยมัน

หมายถึงครั้งแรกแล้วอร่อยเลยไหมคะสูตรที่คุณแม่

ทำตอนแรกสีก็ดำ ค่ะ ดำนะคะ

แต่ว่าเราก็ทำไปปรับไป
ทำมาถึงจุดหนึ่งยอดก็พอควรอยู่

ทำมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองก็ถึงวันหนึ่งสี่พันกิโลแล้ว เยอะมาก

ใช่แล้วสี่พะโลยังทำอยู่ตรงเขียงตรงนั้นนะ
ไม่ใช่ค่ะย้ายออกมาทำตึกแล้ว ครับ
กิโลนี้เรายังมีจุดกระจายสินค้าเพิ่มอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ
เราก็ไปเปิดที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
ทำให้ยอดขายก็เลยเติบโตขึ้นเติบโต
เห็นว่าพอขยายกิจการไปขายที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ก็มีกระแสดราม่าเลยตั้งแต่วันที่ขายวันแรกเลย
คือขนไปเยอะฮะ เขาบอกว่าจะอยู่ได้สักกี่วันนะเนี่ย ค่ะ หมายถึงว่าไม่
แล้วขนไปแล้วขนไปกี่กิโลครับ

แขวนวางไว้เลยนะฮะ

แต่สำหรับเราเนี่ยขายวันหนึ่งสามสี่พันโลมันเป็นเรื่องปกติ
แล้วสรุปวันนั้นขายเป็นยังไงคะ
ก็คือช่วงแรกเนี่ยเราเอาไปตากเป็นร้อยกิโลใช่ไหมคะ
แล้วก็ขายทั้งย่างได้ด้วยวันหนึ่งก็สามสิบกิโล
แล้วก็ขายลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปขายอีก
ช่วงนั้นก็ช่วงแรกจากร้อยโลก็เป็นสองร้อยโลขึ้นไปเลยค่ะ
สักพักก็ขายได้วันหนึ่งเป็นตันเลย

อยากถามเคล็ดลับความสำเร็จครับของธุรกิจไส้กรอก
ว่าฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรครับ
มันอยู่ที่เรามีทัศนคติยังไงกับสิ่งที่เราทำ

ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรมาก็มองว่ามันเป็นเรื่องนิดเดียว
เหมือนเลี้ยงลูกอะคิดจะมีลูกแล้วอะ

แต่ว่ามันก็มีหลักให้ความคิดด้วยว่า
เราใช้หลักอะไรในการทำธุรกิจใช่ไหมคะ
ธุรกิจนี่หนึ่งต้องซื่อสัตว์กับตัวเองแหละ

ซื่อสัตย์กับพันธมิตรที่เป็นคู่ค้าเราอะค่ะซื่อสัตย์กับ ลูกค้า
ค้าเราซื่อสัตย์กับตัวแทนนะคะ ว่าแม่ไก่ก็มาเน้นเรื่องตลาดออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ

เรียกว่าแบบทันกระแสโลกหมดทุกอย่างเลย

ตรงนี้ต้องยกเครดิตให้กับทีมงาน

ก็ไม่ได้ยึดติดกับความสำเร็จของตัวเองแบบเดิม
เด็กทีมงานแนะนำอะไรแล้วก็นำมาปรับใช้
พลังบวกสำคัญต้องปรับ ตัวเหมือนที่แม่ไก่ปรับตัวนะฮะปรับตัว ให้เร็วที่
ที่บอกว่าออกธุรกิจที่แบบยี่สิบบาททุกอย่างค่ะ

พยุงกิจการมาได้ตลอดรอดฟังจนทุกวันนี้เลยครับ
เชื่อว่าเศรษฐีของเราวันนี้นะคะทั้งสองท่านเนี่ย
ดูอยู่ทางบ้านรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าวันนี้
น่าจะได้ไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตกันต่อไปด้วยนะคะ ครับ
และในวันนี้นะคะเราได้เห็นแล้วนะคะว่า
ความคิดนะคะพลังงานบวกความซื่อสัตว์นะคะเป็นหัวใจหลัก
ในการทำธุรกิจเลยวันนี้เราได้กำไรมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณแม่ไก่พ่อไก่ครับจากธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่มากครับ

หอมอร่อยกลมกล่อมรับรู้ได้ถึงคุณภาพตั้งแต่คำแรกที่ทานเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ไม่แน่นะครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
มาฟังเคล็ดลับดีๆเรื่องราวเด็ดๆกับรายการเศรษฐีป้ายแดงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาดีสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ